เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่ในจังหวัดนครสวรรค์น่ะ มาหาอดีตผู้กำกับโจ้ถึงโรงพักนะคะเอาอาหารมาให้
ถามว่าทำไมมาให้กำลังใจเพราะ อดีตภูมิกับโจ้แมนดีนะคะยืดอกยอมรับความผิด
ผมทำแต่เพียงคนเดียวลูกน้องไม่ได้ทำจะดูคลิปค่ะ ไม่รู้จัก แต่ว่าจะมาให้กำลังใจ มันจะเป็นการสวนกระแสสังคมหรือเปล่าคะ ทำไมถึงอยากให้กำลังใจผู้กำกับ ให้กำลังใจ สวนก็สวน ให้กำลังใจไม่อยากให้ผู้

ฆ่าตัวตาย ไม่อยากให้คิดมาก ค่ะข้อนี้แต่ว่า แต่ไม่ได้เห็นด้วยหรือเห็นด้วยกับวิธีการซ้อมทรมาน คือการทรมานผู้ต้องหาไม่เห็นด้วย การทำผิดกฎข้อกติกาก็ไม่เห็นด้วย แต่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ทำเพื่อประชาชน ปราบปรามยาเสพติดปราบปรามอาชญากรรมปราบปรามอาชญากร
มันเป็นหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องทำ
พระอานนท์ธรรมโชโตบอกว่าไม่สนใจกระแสสังคม
ตั้งใจเอาของในมือน่ะมาเยี่ยมให้กำลังใจ

เรื่องหลักที่บอกว่าแกแมน
คือยืดอกยืดอกพกถุงด้วยถุงดำนะคะ
ผู้กำกับโจ้แกแบนเพราะแกยอมมอบตัวแบบลูกผู้ชาย
ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวบอกลูกน้องไม่เกี่ยวนะคะ
แล้วแต่ว่าสิ่งที่ภูมิกับโจ้ทำเนี่ยนะคะ

ถามว่าผิดไหมก็ผิดแต่เชื่อว่าผู้กำกับเนี่ยไม่ได้มีเจตนา
ไม่ได้มีเจตนาแต่อาจจะพลาดพลั้งนะคะ
คือเค้นสอบผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ มีกำลังใจ ในฐานะที่เกิดมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาเป็น ลูกหลาน
ไทยทำหน้าที่เป็นตำรวจไทย ยังดีกว่าไอ้คนบางคนที่มันโกงชาติ โกงบ้านเมืองโกงประชาชน
แล้วมันไม่ยอมรับผิดมันยังก่อกระบวนการเผาบ้านเผาเมืองอยู่ไม่จบ
ผู้เสียชีวิตก็เห็นใจในฐานะเป็นคน อาตมาเป็นพระ มีความเมตตาอยู่แล้ว ให้กำไร
ผู้เสียชีวิตก็เป็นนักค้ายาเป็นพ่อค้ายาไม่ใช่เป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่อาจารย์เห็นด้วยกับการซ้อมทรมานในการคุมคุม ไม่ได้เห็นด้วยในเรื่องการทรมานไม่เห็นด้วย
ทีนี้ คุณจะอึ้งสิครับ คุณจะอึ้งสิคุณอ่านต่อที่ผมอึ้งไปคนเดียวก็พอ
ฟังเสร็จไปไม่ต่อไปต่อไม่ได้เลย
คือลากไปถึงเรื่องการเมืองอะนะคะ
ทีนี้เราไปถามผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์พระมหาไฮ ธรรมเมธีนะคะ
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะของจังหวัดนครสวรรค์ได้สอบถามพระอานนท์ไปแล้ว อืม
เจตนาเพียงต้องการให้กำลังใจอดีตผู้กำกับโจ้จริง
บอกว่าแบบนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้กำกับโจ้
ซึ่งพระสงฆ์สามารถทำได้ไหม

ก็เหมือนประชาชนทั่วไปที่ไปให้กำลังใจ
เหมือนแบบสมมุติว่าปุ้ยเป็นเอฟซีพี่ต้นอย่างนี้

แต่นี่คือมาในหมวกของ
เขาเรียกอะไรนะของพระนะคะล่าสุดค่ะพระมหาภัยวันนะคะก็มีการโพสต์
พร้อมกับข้อความนี่นะคะ
หลวงพ่อครับเอากับข้าวไปช่วยคนที่ลำบากกว่านี้เถอะครับ
ผู้ต้องหาที่หลวงพ่อไปเยี่ยมให้กำลังใจ
เขาเกี่ยวข้องกับการซ้อมทรมานเกี่ยวข้องกับการฆ่าคนตายนะครับ
แล้วก็ยังมีการไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่าการให้กำลังใจเนี่ยทำได้
ทำได้แต่ต้องระวังมันก็ต้องมีเงื่อนไข

การให้กำลังใจผู้ต้องหาทำได้ไหมทำได้นะฮะทำได้
แต่ มันจะต้องไม่เป็นการลักษณะการพูดให้ผู้ต้องหาเนี่ย
แบบที่หลวงพี่อานนท์แกพูด ความรู้สึกอะคือต้องไม่ใช่ในในลักษณะแบบว่า
พูดว่าผู้ต้องหาเป็นคนดีอย่างนั้นแล้วก็การกระทำของผู้ต้องหาเนี่ย

วิธีการคิดแบบนี้เนี่ยอันตรายนะฮะในกรณีว่าโอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นคนเลว
แล้วทำกับมันยังไงก็ได้ ไม่ได้นะฮะ
อันนี้มันมันผิดกระบวนการยุติธรรมแสดงว่าหลวงพี่อานนท์ไม่
ไม่สนใจเรื่องกระบวนการยุติธรรม
นิ่มเลยฮะพระเตือนพระนิ่ม